พระเอกของเรานะคะคุณโป๊ปธนวัฒน์ค่ะ

เพราะว่างานอีเวนต์ไม่ค่อยเห็นเลยนะจ๊ะ

หนุ่มโป๊บอกว่าเออก็เข้าใจนะครับ
ว่าตอนนี้งานน้อยลงค่ะ

ช่วงชีวิตผมผมก็ผ่านมาหลายแบบนะ
ตั้งแต่แบบงานเยอะมาก
แล้วพอนิ่งปุ๊บไม่มีงานปุ๊บ
แล้วก็กลับมามีอีกเนี่ยมันก็เราก็เลยทำไมไม่ได้สนใจอะไร

ลงขึ้นอยู่ที่ใจ นะถ้าใจเรามีความสุขเนี่ย
ไม่ว่ามันจะลงเหลือขึ้นมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
อ่าอยู่วงการมานานเข้าใจนะคะ
ก็มีขึ้นขึ้นลงบ้างนะคะก็ตามจังหวะชีวิตนะจ๊ะ
ส่วนช่วงนี้ค่ะที่เห็นว่าผอมลงไปเยอะเลย
ก็เห็นเป็นเพราะว่ามาดูแลสุขภาพค่ะ
คุมอาหารอย่างจริงจังลดน้ำหนักไปสองกิโลนะคะ
ดูเหมือนไม่เยอะนะสองกิโลแต่ว่าเออเยอะนะ
ลองไปซื้อที่ตลาดดูนะก็เนื้อสองกิโลเยอะอยู่นะคะ
แต่ว่าพอถามถึงเรื่องฟิตหุ่นเหมือนแบบว่าปั้นซิกแพคนะฮะ
เจ้าตัวบอกว่าเออคงไม่ได้โชว์ให้แฟนได้เห็นนะคะ

แถมนะคุณผู้ชมค่ะความฟินนี้ค่ะยังช่วยให้
ไปพร้อมลงสนามเตะบอลการกุศลงานใหญ่นะคะ
ที่เจ้าตัวเนี่ยตั้งใจจัดขึ้นปลายปีนี้ที่ราชบุรีอีกด้วย
คือจะเอาความฟิตเนี่ยไปแข่งบอลนะคะเพื่อการกุศลนั่นแหละนะจ๊ะ
อนุโมทนาด้วยนะคะก็จิตใจเนาะก็ฟิตหุ่น
เพื่อที่จะไปเล่นบอลการกุศลนะคะ